ครับคุณผู้ชมข่าวที่วันนี้เป็นข่าวที่ทุกคนจับตามอง
เพราะว่าในที่สุดแม่ของน้องต่อเต่าก็สารภาพว่า
เธอทำลูกหลุดมือตกกับพื้น
พอลูกนิ่งไปตกใจทำอะไรไม่ถูกเอาลูกไปวางไว้นะครับ
ที่ริมคลอง ล่าสุดตำรวจสอบปากคำนะครับ
และครอบครัวจังหวัดนครปฐมครับ
ในที่สุดนางสาวนอนะครับอายุสิบเจ็ดปีแม่ของเด็กชาย
อายุแปดเดือน ได้สารภาพกับนักข่าวฮะ
บอกตีสามครึ่ง วันที่ห้ากุมภาพันธ์ครับ
ลูกเป็นไข้ใช่ไหมตัวร้อนนะครับ
อุณหภูมิสูงสามสิบเก้าองศาเซลเซียสตื่นขึ้นมาร้องไห้งอแงไม่หยุดเลยฮะ
ขณะพาลูกไปอาบน้ำในห้องน้ำแล้วทำลูกตกครับ
กลัวความผิดด้วยตกใจด้วยอุ้มเด็กชายออกจากบ้านไปวาง
ทิ้งไว้ริมคลองครับที่ติดกับแม่น้ำท่าจีนคุณผู้ชม
อยู่ห่างจากบ้านไปประมาณร้อยเมตรแล้วก็เดินกลับบ้านมา
บอกตกใจมากแล้วก็กลัวมากไม่คิดว่าเรื่องราวจะใหญ่โตขนาดนี้
ไปฟังบางช่วงที่เขาคุยกับนักข่าวฮะ หนูอะวางน้องไว้ตรงนั้น แต่ถ้าเกิดเป็นแบบ เขาเรียกว่าไงอะอย่าอย่าเพิ่งมาถามแบบ ข้อมูลแบบลึกๆ คือหนูยังไม่พร้อมที่ว่า
คุณผู้ชมครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ตำรวจให้แม่ของเด็กเนี่ยนั่งรอที่ห้องสืบสวน
เธอมีสีหน้าเรียบเฉยรอใครอะ รอสหวิชาชีพมาร่วมสอบสวนครับ
ผลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพามรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ระบุว่า ตำรวจเชื่อว่าเด็กเสียชีวิตตั้งแต่ก่อน
เอาไปวางทิ้งแล้วครับ เพราะว่าข้อมูลจากหมออนามัย
ที่แม่ของเด็กพาลูกไปรักษาเนี่ยช่วงค่ำไข้สูงสามสิบเก้าองศาเซลเซียสครับ
หมอแนะนำไปโรงพยาบาลเถอะไข้สูงแบบนี้
แต่แม่ของเด็กไม่ยอมพาลูกไปครับสันนิษฐานว่าเด็กแปดเดือนมีไข้สูงแบบนี้เนี่ย
น่าจะชักและน่าจะเสียชีวิต แต่อย่างไรต้องตรวจสอบให้แน่ชัดครับ
ส่วนพยานหลักฐานเจ้าหน้าที่มีครบ พยานบุคคลพยานแวดล้อม
พิกัดจากโทรศัพท์ผลของเครื่องจับเท็จ
ซึ่งแสดงให้เห็นว่าแม่ของเด็กโกหกตั้งแต่วันแรกแล้ว
ส่วนการค้นหาเด็กก็ดำเนินกันต่อไป
ตีวงค้นหาให้แคบลงแคบลงแม้ว่าโอกาสที่จะเจอมันยากจริงครับ
ยี่สิบกว่าวันแล้วนะ วันนี้นะครับจะสอบปากคำแม่ของเด็ก
ในรูปแบบของสหวิชาชีพเพิ่มเติมเพื่อประกอบสำนวนในชั้นสอบสวน
เบื้องต้นตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อว่าแม่ของเด็กพลาดพลั้ง
ทำลูกตกพื้นแล้วชักแล้วเสียชีวิตครับ
คุณผู้ชมวันนี้เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีตำรวจนำตัวนายประสาน
พ่อของแม่เด็กนะฮะมาที่สพบังหลวงเพื่อสอบปากคำ
โดยเขาระบุว่าไม่ทราบมาก่อนเลยว่าลูกสาวเนี่ย
เอาลูกไปทิ้งที่แม่น้ำท่าจีนนะครับมารู้กับพร้อมกับนักข่าว
พร้อมกับคุณผู้ชมนั่นแหละตอนนี้เครียดมาก
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาในการสอบปากคำนานกว่าห้าชั่วโมงครับ
กระทั่งสี่โมงเย็นนะฮะพนักงานสอบสวน
คุมตัวแม่ของเด็กออกจากห้องสอบสวนขึ้นรถกระบะ
ไปฝากขังที่ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนครปฐม
โดยแม่ของเด็กสวมเสื้อแขนยาวนะครับแล้วคลุมศีรษะปิดบังใบหน้าอย่างมิดชิด
แล้วให้นักข่าวที่เธอไว้ใจแล้วก็พ่อนะฮะ
แต่ว่าไม่ยอมตอบคำถามนะ คือเข้าไปใกล้ๆได้
แต่ไม่ยอมตอบคำถามของสื่อมวลชน
ตำรวจแจ้งสามข้อหาครับกระทำการประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายซ่อนเร้นอำพลางศพ
และแจ้งข้อความเท็จต่อเจ้าพนักงาน
แล้วผลการตรวจสุขภาพจิตล่ะสนใจไหมคุณผู้ชมสนใจไหม
ก่อนหน้านี้ที่ตำรวจพาไปตรวจที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับ
พบว่าเธอปกติฮะ ผลการเข้าเครื่องจับเท็จ

พบว่าเธอให้การเท็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
วันพรุ่งนี้นะครับผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาค
เจ็ดจะแถลงข่าวความคืบหน้าคดีนี้
ที่สพบางหลวงเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีครับ
ค่ะหลังจากที่มีคำสารภาพของแม่เด็กออกมาเนี่ยนะคะ
ก็ต้องบอกว่าจุดที่แม่เด็กได้อ้างว่าเอาเด็กไปวางไว้ไปทิ้งไว้เนี่ยนะคะ
ก็เป็นจุดที่ตำรวจต้องไปทำงานต่อเลยนะคะ
เขาเรียกกันว่าคลองท่อนะคะตรงจุดนี้จะห่างจากบ้านเนี่ย
ประมาณหนึ่งร้อยเมตรเดินไปก็ถึงนะคะ
เป็นคลองท้ายหมู่บ้านแล้วเชื่อมต่อกับแม่น้ำท่าจีน
ตั้งแต่เช้าเลยค่ะคุณผู้ชมกู้ภัยเอารถแบ็คโฮไปขุดลอก
เอากอผักตบชวากอย่ากอไผ่กอไม้ต่างๆเอาออกจากคลองตรงนี้ก่อน
เพราะว่ากำลังจะค้นหาตัวเด็กนะคะ
ซึ่งจุดที่แม่ของเด็กให้การว่าเอาร่างของลูกมาวางทิ้งไว้เนี่ยนะคะ
ก็เขาก็ต้องเคลียร์เพื่อที่จะเป็นการเคลียร์พื้นที่
แล้วก็ให้นักประดาน้ำลงไปไปงมหาร่างเด็กนะคะ
จนกระทั่งบ่ายสองที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจน้ำชุดปฏิบัติการใต้น้ำมูลนิธิสุขศาลานุเคราะห์
ก็มีการวางแผนร่วมกันดำน้ำค้นหานะคะ
เบื้องต้นเชื่อว่าประเด็นที่แม่สารภาพเป็นเรื่องจริง

แต่แต่มันก็เลยทำให้คำพูดของเขาไม่น่าเชื่อถือ
แต่ตอนนี้ก็มาวิเคราะห์กันว่าที่สารภาพนั้นจริงหรือไม่
ตอนนี้เขาเชื่อว่าสิ่งที่สารภาพเป็นเรื่องจริง
เพราะว่ามีข้อมูลที่ชุดสืบสวนไปพบพิกัดสัญญาณโทรศัพท์

แล้วก็มีพยานบุคคลเห็นแม่ของเด็ก
กลับเข้าไปในบ้านตอนตีห้าครึ่งของวันเกิดเหตุ
ซึ่งช่วงเวลาต่างมันสอดคล้องกัน
เพราะฉะนั้นเขาเชื่อตอนที่สารภาพว่าพูดจริง
ทีมกู้ภัยของมูลนิธิสุขศาลานุเคราะห์บอกเปิดเผยแผนการค้นหา
บอกว่าก็จะใช้วิธีเอาเชือกวางตามลายซ้ายขวาหน้าหลัง
แล้วก็ ให้นักประดาน้ำสี่คนค้นหาตรงกลางลำคลอง

ส่วนตำรวจน้ำเนี่ยจะค้นหาปิดหัวปิดท้ายคลอง
ย้อนกลับขึ้นไปทางฝั่งบ้านของแม่เด็กอีก สามสี่ เมตร
แล้วก็ไปจนถึงรอยต่อของแม่น้ำท่าจีน
ก็ต้องแบ่งทีมกันงมหาเพราะว่าตอนนี้ไม่รู้ร่างไปอยู่ไหนแล้ว ครับ
แล้วก็จะมีโดรนใต้น้ำของกำนันแม้นร่วมในการค้นหาด้วย
ซึ่งมันก็มีอุปสรรคนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมีกิ่งไม้ใต้น้ำเยอะนะคะ
กู้ภัยบอกด้วยว่าพิกัดที่แม่เอาเด็กมาวางไว้ยังไม่ชัดเจนนัก
แต่ว่าจุดนี้เขาเคยมาค้นหาแล้วสองรอบนะคะ
ก็ยังไม่พบความผิดปกติแต่เขาก็จะค้นหาจนกว่าจะเจอนะคะ

ถ้าเป็นไปตามคำให้การของแม่เด็กจริงว่าวางลูกเอาไว้

หรือถ้าหากเด็กจมน้ำจริงก็น่าจะต้องมีกลิ่น
หรือลอยสู่ผิวน้ำตั้งแต่ สามสี่ วันแรกแล้ว
เนื่องจากร่างกายเนี่ยมีแก๊สอยู่ค่ะ
เอาความพูดกันตรงเลยมันไม่ใช่ครับเหตุการณ์แบบนี้ครับ
เพราะคนเราโยนวันแรกผมก็มาหากันตั้งวันแรกแล้ว
ถ้าวางบนบกมันก็ต้องเจอตั้งวันแรกแล้ว
ใช่ครับเพราะว่าความสบายใจของนักข่าว
ผมก็ไม่รู้ว่าไงประชาชน
ด้วย ทั้งตำรวจทั้งอะไร

คือหมายความว่าใครใครแจ้งมาเราก็ไปทำ
นั่นหมายความว่าจุดที่มาร์คไว้คือจุดที่ค้นมาแล้วหลายครั้งแต่ว่าไม่เจอ

สมมุตินะว่ามีการโยนเด็กลงไปทิ้งลงไปจริง
มันจะมีโอกาสที่จะไปรวมกับผักตบชาวาหรือกิ่งไม้หรืออะไรอย่างนี้ได้ครับ

อาจจะโดนกิ่งไม้ทับผมอยู่ตรงดินอะไรอย่างนี้ไหมครับ

ผมก็ทำงานมานี่ก็นานพอสมควร
แต่เรื่องการเรื่อง เราต้องเราเราต้องประเมินกับร่างกายของเราก่อนว่าของเรามีแก๊สอยู่แล้ว
ดำถ้าเกิดไปวางยังไงในผักตบหรืออะไรอย่างเงี้ยมันต้องลอยอะพี่
แล้วถ้าสมมุติว่าเด็กอยู่ในพิกัดนี้จริงสาเหตุอะไรที่ยังอยู่ในพิกัดนี้
ถ้าสมมุติว่าเขาจะยังอยู่ซึ่งผ่านมายี่สิบสามวันแล้วเนี่ย
แต่ผมไม่ไม่ค่อยอยากจะเชื่อเท่าไหร่
กำลังจะบอกเลยว่าถามยังไงกู้ภัยก็ไม่เชื่อ
คือจากประสบการณ์ของกู้ภัยคือถ้าเกิดอยู่ตรงนี้ต้องมีร่องรอยบ้างแหละนะคะ
หรือไม่ก็ต้องเจอกลิ่นเพราะว่าในช่วงเวลาแบบนี้มันต้องมีมันต้องมีแล้วแหละ
เพราะว่าร่างกายมีแก๊สกู้ภัยยังไม่ปักใจเชื่อแต่ก็จะหา
เพราะเขาหามาสองรอบแล้วไม่เจอแต่เขาก็จะหาต่อ
นี่ก็คือตอนที่นี่คือสิ่งที่เขากำลังทำงานกันอยู่นะคะ
แต่มันก็มีข้อมูลอีกส่วนหนึ่งจากชาวบ้าน

คือชาวบ้านบอกว่าตรงนี้ตัวเงินตัวทองชุมคุณนัทพงศ์
แล้วก็ข้างล่างน้ำมันมีเศษกอไผ่มีต้นไม้
ตรงนี้ก็เป็นอุปสรรคกับการทำงานของเจ้าหน้าที่
ก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ยังทำให้หาไม่เจอ
หรือเปล่าในตอนนี้นะคะแต่ก็เชื่อในปฏิหารว่า
ถ้าเด็กอยู่ใต้น้ำจริงเสื้อผ้าน่าจะเกี่ยวกับกิ่งไม้
แล้วตรงนี้แหละจะทำให้เจอร่างเด็กในที่สุดค่ะ

ทีมข่าวของเราก็ยังอยู่ในพื้นที่เกาะติดการค้นหาอยู่ค่ะครับ